คุณผู้ชมอยากให้ไปดูภาพนี้ค่ะที่จังหวัดนครนายก
มีควายแม่ลูกอ่อนสองตัวนะคะ
คลั่งแล้วก็ไปไล่ควิดเจ้าของ

แล้วก็ไปควิดคนเจ็บอีกหลายคน
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตัดสินใจใช้ปืนยิง
ปืนยิงควายแม่ลูกอ่อนสองตัวนี้เดี๋ยวลองไปดูนิดนึงนะคะ
มาแล้วมาแล้ว

เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ช่วงระทึกพอดีอะ
นางประเสริฐเทพสงเคราะห์อายุ
เขาส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษานะคะ มีคนเจ็บด้วยคนเจ็บก็คือนายสมทรง
สงเคราะห์อายุสามสิบสอง นางสาวประพัดศรเทพสงเคราะห์อายุยี่สิบหก
คือลูกสาวของนางประเสริฐส่วนนายสมทรงก็คือเป็นน้องชายของนายประเสริฐ
คนในครอบครัวทั้งนั้นนะคะ นางสาวพัสราภามะลิทองอายุสิบหก
หลานของนางประเสริฐเนี่ยคนในครอบครัวเจ็บกันหมดเลย
หามส่งโรงพยาบาลแต่นางประเสริฐเสียชีวิตคนเดียว
ชาวบ้านตำรวจเจ้าหน้าที่ประสูสัตว์กู้ภัยวิ่งต้อนควาย
สุดท้ายต้องตัดสินใจใช้ปืนยิง ยิงควายแม่ลูกอ่อนทั้งสองตัว
ตายอยู่กลางป่าค่ะส่วนลูกลูกของมันอีกสองตัว
เจ้าหน้าที่ยิงยาสลบค่ะ อืม คือเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้สี่วันนางประเสริฐเจ้าของควายอะนะคะ
ซื้อควายสี่ตัวมาเลี้ยง ช่วงเกิดเหตุลูกสาวกับหลานสาวของนางประเสริฐ
ออกไปดูควายที่คอกจู่จู่แม่ควายที่เป็นแม่ลูกอ่อนอะนะ
สองตัววิ่งเข้าชนแล้วก็ควิดจนได้รับบาดเจ็บ นางประเสริฐเลยรีบออกมาดู
ก็เลยโดนควิดเข้าไปด้วย แต่นางประเสริฐโดนหนักสุด
ก็เลยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ทีมข่าวไปเจอนายสมชาติอายุสี่สิบห้า
เป็นอีกคนที่โดนควายเหยียบคนนี้โดนเหยียบนะคะครับ
แต่รอดมาได้ คือนายสมชาติบอกว่า ผมต้องแกล้งตายอะ แกล้งตายเลย
เออโดนเหยียบแล้วรอดมาได้ คือเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
บอกว่าช่วงที่ตามควายเข้าไปในป่าครับ
แม่ควายเห็นลุงสมชาติพุ่งเข้าใส่เลย ครับ
ลุงสมชาติบอกโหลุงเนี่ยวิ่งอ้อมต้นไม้
แต่สุดท้ายเนี่ยพยายามจะปีนต้นไม้นะแต่ลุงปีนไม่ไหวอะ
ปีนต้นไม้ไม่ไหวอืมควายพุ่งชนแล้วเหยียบลุง โอ้นี่นี่ดูดู
เนี่ยรอยเหยียบลุงบอกแต่ลุงรอดมาได้เพราะบารมีหลวงปู่ทวด
พระสมเด็จและหลวงพ่อเกิดวัดสะพานที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
คือห้อยคออยู่นี่นะคะเห็นไหมคะ พระที่คอของลุงโอ้โห
แต่ลุงบอกว่าแล้วลุงก็แกล้งตายด้วยแหละนิ่งอะนิ่งไปเลยอะ

มันก็วิ่งเข้ามาเลยเราก็วิ่งอ้อมต้นไม้วิ่งไม่ทัน ครับ
วิ่งอ้อมต้นไม้ทีนี้มันก็พอเราอ้อมต้นไม้มันวิ่งชน
คนหนึ่งอยู่ต้นไม้ครับไฟมันกำลังบ้ามัน ตอนนั้นเป็นไงบ้างพี่
ตกใจไหม ก็ตกใจพี่เอาตัวรอดนะ แล้วก็วิ่งอ้อมต้นไม้ แล้วทำไง
ขึ้นต้นไม้ไม่ได้มันลื่น แล้วมันตวัดตรงหูตรงไหน
ชนเข้าหูไปที ครับผม ชนเข้าหูไปทีนึง ห้อยพระอะไร

น่าจะเป็นลักษณะนั้นไม่งั้นตายแล้วคนอยู่ใกล้ร้องไห้เลย ให้ร้องไห้ ครับ

ครับ หือ ชนชนต้นไม้

คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยบอกว่าสงสารทุกอย่างเลยอะ
สงสารเจ้าของควายที่เสียชีวิตและญาติญาติก็บาดเจ็บ
สงสารแม่ควายด้วย ที่โดนยิงตาย
ตอนนี้ก็เหลือลูกควายสองตัวโดนยิงยาสลบไป
สำหรับศพของนางประเสริฐเนี่ยนะคะญาติก็ประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดอินประชารามอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
นะคะท่ามกลางความเศร้าเสียใจของญาติญาตินะคะ
โอ้โหมันเป็นเรื่องที่ต้องต้องเรียนรู้
แล้วก็ดูวิธีกันไว้เวลาเจอลักษณะของสัตว์เลี้ยงคลุมคลั่งอย่างนี้ใช่ไหม
อย่างช้างเนี่ยเรายังพอรู้วิธีเดี๋ยวควายอย่างนี้จะทำยังไง
กำลังลูกอ่อนอยู่ไงก็เลยมีแบบลักษณะอาการแบบนี้ ครับ